เรามาดูคดีของ หมอปอ คดีของหมอปอ
ทางด้านของคดีก็ยังเดินหน้าต่อ
แต่เมื่อวานในงานชาปนกิจ

ผู้เป็นพ่อและผู้เป็นแม่บอกว่า

พ่อเรียกเก่งว่าไอ้เก่งนะ

จะได้ไม่ติดค้างอะไรไปจนถึงกันชาติหน้า

คดีก็ดำเนินไปตามกฎหมายนะครับ
เมื่อวานี้บรรยากาศงานชาปนกิจ
ก็เป็นไปอย่างเศร้าสลดครับ
อยากถามเขาสักคำว่าลูกแม่ไปทำอะไรให้เขาถึงได้ฆ่าลูกแม่ อืม เครียดแค้นสำไหนทำไมไม่บอกพ่อแม่สักคำทำไมต้องฆ่าต้องเอาถึงเอาชีวิตน้อง อืมอยากจะให้ศาลลงโทษอย่างไร
อย่างสะสมอย่างหนักที่สุดเลยค่ะ
นี่แหละครับคือคุณแม่สมศรีนะครับ
แม่ของนางสาวนนทิยาครัวจตุรัสหรือว่าหมอปอ
ก็กล่าวทั้งน้ำตาในวันชาปนกิจศพลูกสาว

โดยมีญาติเพื่อนร่วมงานและก็ชาวบ้านไปร่วมพิธี
และให้กำลังใจครอบครัวจำนวนมากนะครับ
คุณแม่ก็บอกขอให้อโหสิกรรมให้แก่กัน
เพื่อจะได้หมดกรรมในชาติต่อไป

ส่วนคดีขอให้ทั้งนายเก่งแล้วก็กิ๊กสาวที่ร่วมกันก่อเหตุ
ขอให้รับกรรมไปตามกระบวนการของกฎหมาย
โดยขอให้รับโทษสูงสุดคือประหารชีวิต

นี่คือคำพูดของคุณแม่นะครับ
ภายในงานญาติได้นำป้ายสีชมพูที่เตรียมไว้
ใช้ในงานแต่งงานของหมอปอแล้วก็นายเก่งเนี่ย
ตั้งไว้หน้างานด้วยนะพร้อมกับดอกกุหลาบ
แต่ได้นำชื่อของนายรณชัยปานชาติหรือนายเก่งออกไปเห็นไหม
เป็นป้ายของนางสาวนนทิยาคนเดียว

เขาบอกว่าเขาอยากมาร่วมงาน
แต่ก็ไม่รู้จะไปได้ยังไงนะครับ
เพราะว่าด้วยความโกรธความแค้นกันอยู่นะครับของทางครอบครัวของผู้สูญเสียด้วย
ทางด้านของนายวินัยปานชาติซึ่งเป็นพ่อของนายเก่งเนี่ย
ได้เคยพูดเปลยมาแบบที่ผ่านมานี้นะครับที่ผมเล่าให้ฟังกัน
บอกว่าช่วงนี้ยังไม่สามารถเดินทางไปเยี่ยมลูกชายที่เรือนจำชุมพร

จากก็ยังไม่มีเงินเพียงพอที่จะเช่าเหมารถจากจังหวัดบุรีรำ
เดินทางไปชุมพรเพราะว่าจะต้องใช้เงินถึงหลักหมื่นในการเดินทาง
ก็คงจะต้องรอให้ผ่านช่วงปีใหม่ไปก่อน
แต่อย่างไรก็ตามก็มีความตั้งใจมีความจริงใจ
ที่อยากจะไปขอโทษครอบครัวของหมอปอด้วยนะครับ